เพราะว่าการท่าเรือนั้นเบียดเอาชนะห้องเย็นท่าข้ามไปแบบสุดมันเลยทีเดียวนะครับ
นัดที่ยี่สิบของฤดูการครับห้องเย็นท่าข้าม
เจ้าถิ่นขึ้นนำก่อนถึง สองศูนย์ ครับจังหวะนี้ยิงไปฉลับพรเทพสุนมิตรนะครับเข้าประตูไป
แล้วจากนั้นนะครับก็เป็นพรเทพคนเดิมครับที่หลุดจังหวะนี้แล้วก็ยิงให้กับเจ้าบ้านนำสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สิบนะครับ
แต่ว่าทีมเยือนไม่ยอมแพ้ง่ายครับมากอสครับยิงคนเดียวสองลูกนาทีที่สิบสี่จังหวะนี้นะครับ
และในนาทีที่ สิบเก้า ด้วยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นร้านยิงก่อนนะครับ บอลโด่งๆมาแบบนี้ โอ้โห
มากอสมาจากข้างหลังครับกระแทกบอลลูกนี้เข้าประตูไปนะครับจบครึ่งแรกเสมอสองต่อสอง
ครึ่งหลังผ่านมานาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับเป็นทางด้านสราวุธใจเพชรนะครับยิงยัดลูกนี้เข้าไปครับ
นำแล้วครับสามต่อสองการท่าเรือแต่ว่าห้องเย็นท่าข้ามนะครับพลิกขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามครับ
เทพสนามิตรยิงสองลูกครับวันนี้ฮอตจริงนาทีที่ยี่สิบหกจังหวะเมื่อสักครู่
แล้วก็จังหวะนี้อีกครั้งนะครับนาทีที่ยี่สิบเจ็ดยิงต่อเนื่องฟอร์มฮอตเลยครับ
รนโกเมสนะครับตะวัดยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับ

นาทีที่สามสิบสามนะครับทีมเยือนได้เพิ่มอีกสองลูกครับ
จังหวะนี้นะครับมากอสยิงคิกอินนะครับ
แล้วก็บอลไปโดนขาพุทธศาสประตูเข้าประตูไป
แล้วก็ร้านโกเมสนะครับยิงจุดโทษจุดที่สองลูกนี้
ก็ช่วยให้กับการท่าเรือนะครับแซงชนะไปแบบสุดมันครับ
ประตูต่อสี่เก็บเพิ่มเป็นสี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ
ตามหลังจากฝูงพีทีทีบลูเวฟชนบุรีสามแต้มเท่าเดิม
ส่วนห้องเย็นท่าข้ามแพ้ในบ้านนัดแรกในซีซั่นนี้ครับ

สิงห์สมุทรสาครครับเสมอกับแบงคอกบีทีเอสไป สอง ประตูต่อ
สอง ศรีสะเกดครับเสมอกับราชนาวีสองประตูต่อ
แล้วก็บางกอกซิตี้นะครับแพ้ให้กับแคทเอฟซีไป สาม ประตูต่อ สี่ นะครับ